ส่วนผลการจัดอันดับโลกของนักกอล์ฟหญิงสัปดาห์ล่าสุด
หลังจากจบ แอล พี จี เอ ทัวร์นะครับที่บ้านเรา
ก็ปรากฏว่าโคจินยองปาอินบีแล้วก็คิมแซยองสาม
สาวจากเกาหลีใต้นะครับยังคงยึดมือหนึ่ง สอง สามตามลำดับ
ส่วนนักกอล์ฟไทยขยับอันดับมากสุดก็คือโปรเม
ยาจุธานุการอดีตมือหนึ่งของโลกชาวไทยกระโดดขึ้นมา
นับตั้งแต่จัดการแข่งขันมา สิบสาม ครั้ง และก็เป็นแชมป์แรกของเธอ
ในรอบเกือบสามปีด้วยนะครับนับตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด
แต่ถ้าเกิดว่าดูเฉพาะนักกอล์ฟไทยอันดับโลกสูงสุดนะครับหกอันดับแรกก็ยังเป็นโปรแพตตี้ครับประพังกรทวัฒนกิจนะครับขยับอันดับโลกขึ้นมาอยู่ที่สิบเอ็ดของโลก อันดับสองกับสามนะครับก็เป็นสองพี่น้องจุฑานุกาลโดยโปรเมเอริยายี่สิบเอ็ดของโลกแล้วก็
โปรโมโมริยาสี่สิบเอ็ดอันดับสี่นะครับเป็นโปรจัสมี
ภาสุวรรณปุระอันดับแปดสิบห้าแล้วก็โปรเมียวปาจรีอนันตฤการนะครับเลื่อนขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้า
ส่วนโปรจีนครับอาชญาธิติกุลสาวน้อยวัยสิบแปด
ที่ได้รองแชมป์ต่อจากโปรเมก็ทะยานขึ้นมาครับ
มาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามของโลกแล้วในขณะนี้ครับ